ส่วนช่วงนี้นะคะวันนี้เป็นวันแรกของการยกระดับการล็อกดาวน์ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัดนะคะ
สิ่งที่จะต้องรีบทำในตอนนี้ก็คือการเร่งฉีดวัคซีน
รวมถึงตรวจหาเชื้อนะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็นำเข้าสู่ระบบการรักษาให้เร็วที่สุดนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศที่ไทยรัฐกรุ๊ปและภาคเอกชนได้มีการร่วมกันค่ะ
ให้กับกรุงเทพมหานครและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ในการตรวจคัดกรองแบบเชิงลุกให้กับประชาชนนะคะ
นี่เป็นภาพเมื่อสัปดาห์ก่อนเรานำไปมอบให้ ห้าหมื่น ชุดนะคะ
เป็นกทมสี่หมื่นชุดแล้วก็สปสชหนึ่งหมื่นชุดนะคะ
ที่ไทยรัฐกรุ๊ปมอบให้มาใช้ตรวจหาเชื้อให้กับประชาชน
ที่อาคารจอดรถสปสชศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารบีนะคะ
ก็มีประชาชนมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอะค่ะ
มีการจัดระเบียบเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ท่านรองเลขาธิการสปสชทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศลงมา
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยตนเองนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยนะคะ
ซึ่งก็ผู้ที่มีผลเป็นลบและผู้ตรวจพบเชื้อ
ท่านก็จะได้ให้แนวทางปฏิบัติและการรักษานะคะ
ส่วนชุดอุปกรณ์รับผิดเทส หนึ่งหมื่น ชุดที่ทางไทยรัฐกรุ๊ป
มอบให้ก็ได้ถูกจัดสรรเป็นสองส่วนก็คือ
นำมาตรวจให้ประชาชนที่อาคารจอดรถสปสชอีกส่วนหนึ่ง
นำไปใช้ตรวจให้กับประชาชนที่สถาบันธัญรักษ์จังหวัดปฐุมธานี
อันนี้ก็อยู่ในระบบของสปสชทั้งสองที่เลยค่ะ
ในสัปดาห์นี้ค่ะไทยรัฐกรุ๊ปรวมทั้งภาคเอกชน
ยังจะเดินหน้ามอบชุดรับผิดเทสให้สปสชอีก สี่หมื่น ชุดนะคะ
ทางสปสชวางแผนไว้ว่าจะจัดสรรเป็นสองส่วน
ไปกระจายต่างจังหวัดนะคะ
อย่างเช่นโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการหาหน่วยงานที่รับผิดชอบ

เพื่อที่จะนำไปตรวจให้แก่ชาวกรุงเทพ
หรือกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดคลัสเตอร์ต่อไปค่ะ
เรากำลังประสานเพื่อจะหาหน่วยไปทำเชิงลุกในพื้นที่
ซึ่งอาจจะมีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดกำลังประสานกันอยู่
นะครับคิดว่าคิดว่าพรุ่งนี้คงจะจะรู้แล้วจะกระจายไปที่ไหนบ้าง
อันที่หนึ่งเนี่ยเราประสานที่ทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาไว้
เพราะว่าก็จะมีการทำเชิงลุกที่ต่างจังหวัดนะครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยกำลังประสานหาหน่วยไปทำคัดกรองเชิงลุก
เนื่องจากตอนนี้กำลังค่อนข้างตึงนะครับหาคนตรวจเนี่ยตอนนี้ทุกคนงานล้นมาก
ก็กำลังดูว่าหน่วยไหนนี่พอจะพอจะมีช่องว่าง
ก็จะเอาชุดตรวจนี้ไปลงในพื้นที่นะครับ

ตอนนี้ยังโอเคก็สามารถที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึง
การตรวจได้ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างมากก็ต้องขอบคุณไทยรัฐไปด้วยนะครับ
นี่แหละค่ะเราก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ที่จะช่วยให้การตรวจหาเชื้อนั้นดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
หลังกระบวนการตรวจหาเชื้อถ้าเกิดว่ารู้ว่าติดเชื้อ
เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้คำปรึกษาแล้วก็นำรายชื่อเข้าสู่ระบบ
ส่งไปรักษาตัวที่บ้านจากนั้นสปสชก็จะติดต่อคลินิก
หรือสถาบันการแพทย์ใกล้บ้านเป็นผู้ที่ดูแลท่านต่อไปนะคะ
ไปดูคนที่มาตรวจในวันนี้บ้างนะคะ
บางคนก็บอกว่ารู้สึกดีใจตรวจแล้วรู้ว่าผลเป็นลบนะคะ
อย่างของท่านนี้ใช้เวลา สิบห้า นาทีก็รู้ผลเลย
ซึ่งอันนี้จะแตกต่างจากที่อื่นที่ต้องรอนานกว่าสอง
ตรวจแย่รูจมูกครับ
แล้วก็รอกี่นาทีถึงทราบผลครับ ก็รอ

สบายใจไหมครับ

ก็ไปตรวจที่อื่นมันมันยนเยอะ

ค่ะเป็นสิ่งที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปมุ่งมั่นนะคะ
ในการที่จะช่วยทำให้ภารกิจนี้เนี่ยลุล่วงไปได้อย่างดีและรวดเร็วนะคะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนับสนุนภารกิจนี้ได้นะคะ
ผ่านทางเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ
ชื่อบัญชีไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ
เราขึ้นเลขบัญชีให้หน้าจอแล้วนะคะ
ก็แคปหน้าจอแล้วก็สามารถร่วมบริจาคได้ค่ะ

เป็นผู้ที่ร่วม กันจัดหาอุปกรณ์ในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
เพื่อที่จะให้การตรวจหาเชื้อนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะน่ารักจริงนะครับ